พูดถึงนางแบบสาวเซ็กซี่แล้ว
คนนี้ไม่ใช่นางแบบค่ะแต่ว่าเธอเซ็กซี่ไม่แพ้กัน
ใครที่อยากจะทานส้มเนี่ยตลอดทั้งปีเขาจะไม่กินส้มไม่ซื้อที่อื่นเลย

ส่วนหนุ่มที่มีภรรยาแล้วให้ภรรยาปิดตาไว้หน่อย
อย่างที่บอกไงคะว่าเขาจะไม่ยอมไปซื้อส้มที่อื่น

เพราะส้มที่นี่คงจะหวานอร่อยจริง
ส้มที่นี่ผิวขาวจัง
เออนี่นะคะนางสาววนิดาแก้วเจิมหรือคุณกวางอายุสามสิบสองปี

แม่ม่ายสาวพราวเสน่ห์มีลูกสองแล้วแต่ทำไมสวยขนาดนี้
บอกให้นะคุณจะไม่จะไม่ใช่ว่าจะโชคดีทุกคนที่จะได้ซื้อนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอครับ
ก็ปิดไปแล้วปีนึงจะขายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ

ปีเท่านั้น อยากรู้ว่าสิที่ไหน ถนนสายด่านซ้ายหล่มสักค่ะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ บอกว่าปีที่อ๋อช่วงส้มออก ที่ไหน
ผ่านมาว่าเซ็กซี่แล้วแต่ปีนี้เซ็กซี่กว่าปีก่อนอีกนะคะ
นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาเนี่ยจอดรถแวะซื้อไม่กล้าลงมาซื้อเอง
บางคนบอกมากับแม่บ้านมากับภรรยาก็อยากจะซื้อ
ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็ให้ภรรยาลงไปซื้อ
บางคนก็ไม่ได้มาซื้อแต่ขอมาถ่ายรูปค่ะ

เธอก็จะมาตั้งเพลิงขายส้มโชกุลตรงนี้นี่แหละ
ริมถนนอย่างที่คุณเห็นและปกติเธอเป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
แล้วปีนี้ลูกค้าที่เคยผ่านมาซื้อว่าเออมากลับมาขายส้มแล้วเหรอ
ก็เลยแวะมาซื้อซื้อไม่มากค่ะ

เขาครอบครัวใหญ่ไงเขาเลยซื้อเยอะเออนะคะ
ส้มก็จะหูดูสิใหญ่กว่ามือเธออีกนะคะส้มเนี่ย

ใช่ระหว่างส้มกับน้องกวางอันไหนหวานกว่ากัน
น้องกวางบอกว่าต้องลองมาซื้อที่หน้าร้านดู